ตำรวจที่หนองคายตามตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่เป็นเด็กแว้น
ในคลิปที่คนโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเจอแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่แล้ว สองในคลิปเนี่ย
รถที่เขาเป็นรถกู้ภัยจะไปส่งคนป่วยคนเจ็บหนักเนี่ย
เขาถ่ายไว้ได้เนี่ย ใช่แล้วขวางอยู่แบบเนี้ย
คุณขี่ขวางหน้าเขาไม่ยอมหลบ
จนเขาไปส่งคนป่วยไม่ทันแล้วคนป่วยเสียชีวิต
คือมันมีคำถามมานานว่าเอาแล้วทำไมเวลารถพยาบาลรถกู้ภัยเจอแบบนี้
โดยเฉพาะรถพยาบาลนะ ทำไมไม่หลบทำไมไม่ไม่หลีกหนี
ข้างในรถเขามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
เวลาหลบมันเคลื่อนมันย้ายแล้วผู้ป่วยที่เขาต้องนอนนิ่ง
เขาอันตราย เขาหลบแบบแซงซ้ายปาดขวาอย่างนั้นไม่ได้นะ
นอกจากว่าโอ้โหไม่มีคนแล้วต้องรีบไปจริงอย่างนั้นนะครับ
นี่เป็นภาพที่กู้ภัยประจักษ์น้องคายถ่ายไว้นะครับ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งหมอบตัวขี่รถจักรยานยนต์
ขวางหน้ารถกู้ภัยประจักษ์หนองคาย
ตอนกำลังไปรับคนไข้ส่งโรงพยาบาล
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้ไม่ยอมหลบนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ตอนเจ็ดนาฬิกา
ถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานี
เดี๋ยวฟังคนขับรถกู้ภัยนะครับที่เขาเล่าไว้นะฮะ
เจอรถมอไซค์แล้วก็รถเก๋ง
เขาก็แซงมา

แซงแล้วก็แช่ยาวมาเรื่อยจนถึงสามแยกบายพาส

รถคันนั้นไว้แต่ไม่ได้ถ่ายวีดีโอ
ครับช่วงที่เราไปไม่ได้เปิดไซเรนเปิดไฟ

ไม่หันหลังนะครับหมอบยาวจนถึง ยูเทิร์นแล้วครับ
เขาก็ไปแซงไปปาดอะไรแข่งกับแว้นไม่ได้นะครับ
หลังจากได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ให้ไปช่วยรับผู้ป่วยอาการหนัก
ที่บ้านคำโป้งเป้งนะครับส่งโรงพยาบาลหนองคาย
รถกู้ภัยคันนี้เขารีบออกไปเปิดไซเรนให้สัญญาณให้รถหลบ
ระยะทางที่จักรยานยนต์คันนี้ไม่หลบแล้วขวางอยู่
ประมาณสองกิโลเมตรกว่านะฮะ
ไปถึงบ้านผู้ป่วยเนี่ยปรากฏว่าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็ส่งเปลี่ยนถ่ายรถส่งโรงพยาบาลหนองคาย
แต่สุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
โอ้โห ล่าสุดตำรวจตามเจอเด็กแว้นวัยสิบสี่คนนี้นะคะ
เจอแล้วเรียกพ่อแม่มาด้วย
ระหว่างการพูดคุยเนี่ยเด็กก็น้ำตาคลอตลอดเวลา

บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อหมูปิ้ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนขี่รถกลับ
ไม่ได้ยินเสียงรถกู้ภัย

ครับ แต่ว่า วันที่ เมื่อวานนี้

ผมขอโทษครับที่ ขัดขวางจราจรทำให้ไปส่งคนไข้ไม่ทันครับ
แล้วก็บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
แล้วเดี๋ยวจะคอยเตือนสติเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์แบบตัวเองด้วย

แต่ตำรวจสพเมืองหนองคายบอกว่าถึงแม้จะเป็นเด็กอายุแค่สิบสี่นะคะ

เรื่องของข้อหาขับรถเร็วไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ขับรถประมาทหวาดเสียวอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้อื่น
ส่งตัวดำเนินคดีนะคะดำเนินคดีเลยนะคะอืม
ขี่เร็วขนาดที่ว่าไม่ได้ยินเสียงไซเรนรถกู้ภัยอะ โอ้โห